บูรณ์มีไก่ขนยาวสวยงาม

ความชอบก่อนแต่ตอนนี้กลายเป็นอาชีพแล้วค่ะ
โอ้โห นี่ น่ารักไหม
ตามสุภาษิตโบราณที่เขาบอกเลย

ไก่เขางามเพราะขนจริงนะน่ารักนะ

น่ารักมันมีหลายพันธุ์เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ
แต่อยู่นี่ก็คือที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะจริงแล้วเขามีร้านตัดสติ๊กเกอร์รถยนต์
แต่ตอนนี้กลายเป็นศูนย์เพาะเลี้ยงพันธุ์ไก่สวยงาม

แต่เขาเป็นขนยาวแบบนี้ประเภทเดียวกัน
น่ารักแบบนี้นะคะ
คนนี้ชื่อคุณเกดณภาวิบูลสวัสดิ
บอกว่าอาชีพหลักติดสติ๊กเกอร์รถยนต์ตัดสติ๊กเกอร์รถยนต์

ก็เลยปรึกษากับสามีเอ๊ะทำอะไรเสริมได้นะคะ

ตัดสินใจซื้อไก่สวยงามมาหกตัวค่ะ
ตัวผู้สองตัวเมียสี่ตัวละแปดร้อยเอามาเลี้ยงดู
ตอนแรกเอ๊ะน่ารักดีขนมันยาว
อ้าวเลี้ยงไปเลี้ยงมาเลี้ยงง่ายเนี่ย

ได้ไก่สวยงามเป็นผลผลิตเป็นลูกไก่

ตอนนี้เริ่มเพาะพันธุไก่สวยงามขายตามต่างจังหวัดแล้วนะคะ
ส่วนไก่สายพันธุ์ที่คนชอบมากที่สุดก็คือซิลกี้
ซิลกี้ก็คือจะเป็นตัวขาวตัวแรกอะค่ะ
ขนเขาสีขาวรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมนะ

ใครสนใจตอนนี้นะคะ เฟซบุ๊ก พิมพ์เลยนะคะเนี่ยค่ะ
นัทนิชาเอสขวัญใจ
ติดต่อขอซื้อเจ้าไก่ได้เลย

เขาขายเป็นไข่ไง แล้วก็เอาไปฟักเนาะ เออใช่ไหม
เนี่ยส่งไปอย่างนี้ แล้วพอไปถึงที่หมายปั๊บโอ้

ไปฟักที่บ้านก่อนสักเล็กน้อยแล้วก็

เออ ใช่ไหม เออ เออเอาเลี้ยงเอาไว้ ค่ะ โอ้ดี ไปซื้อนะเอสนี่เออคุณนันนิชา
เอส ขวัญใจค่ะ เฟซบุ๊กนี้จ้า ค่ะอะลองไปดูเผื่อ พูดได้ไหมว่า
มันเป็นผมเป็นทรงผมแบบกระบังตั้งขึ้นมา
คล้ายๆคุณเหมือนกันนะ เออคล้ายๆของผมเหมือนกัน หัวฟูๆนิดหนึ่งนะเออเก๋ดีเก๋ดีนะ